คือทางกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยบอกว่า ทางสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยนั่นจะเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมที่เขาไม่ได้อยู่กับกลุ่มทะลุฟ้า
เขาจะขึ้นเขาจะเป็นทางกลุ่มผู้ชุมนุมอิสระนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัยรุ่นเยาวชนต่างนะครับ
ซึ่งเขาจะไปจบที่สามเหลี่ยมดินแดงกันทุกวันแบบนี้
คือ ทางคาร์ม็อบหรือว่าคาร์ปาร์คเนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณณัฐวุฒิใสยเกื้ออดีตแกนนำนปชบอกว่าจะนัดชุมนุมลักษณะคาร์ปาร์คเนี่ยยี่สิบเก้าสิงหาคมนะฮะ ค่ะ
ส่วนกลุ่มผู้ชุมนุมที่แยกดินแดงหรือว่าสามเหลี่ยมดินแดงวันนี้ เราไปถามนะครับทุกผู้ชมครับคือเราก็เห็นความเคลื่อนไหวอยู่ทุกวัน
ส่วนใหญ่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นเยาวชนนะน้องๆวัยรุ่นทั้งหลายนะฮะบางทีก็จักรยานยนต์ก็มากันเยอะทีเดียวนะครับวันนี้เราไปถามเนี่ย
หลายคนหลายกลุ่มที่มาเนี่ยเขายืนยันว่าแต่ละคนแต่ละกลุ่มต่างเป็นอิสระต่อกันนะฮะ ไม่ได้ว่าเป็นกลุ่มเดียวกันแล้วก็จัดตั้งกันเป็นขบวนอะไรมาไม่ใช่นะครับเป็นอิสระต่อกัน
ผู้สื่อข่าวของเราไปสอบถามอย่างผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยตกลงแล้ว ที่มาสามเหลี่ยมดินแดงทุกวันเนี่ยต้องการอะไรกันแน่
พบว่าบางกลุ่มเนี่ย เขาบอกว่าเขามากันเนี่ยหลายวันติดต่อกันแล้ว อย่างกลุ่มที่เราคุยด้วยเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวเราไปถามเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย เขาเคยทำงานรับจ้างอ่าคือรับจ้างรายวันอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าอย่างเช่นเข็นรถเข็นผักเข็นเนื้อในตลาดทีนี้พอสถานการณ์โควิดค่ะ ระบาดเขาตกงานไม่มีงาน ตกงานกันหมดทุกคนนะเขาไม่รู้จะทำยังไงกันเขาก็เลยอืม
เรียกร้องก็เหมือนกับกลุ่มอื่นที่เขาอาจจะมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
เขาอยากให้นายกก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย
ออกมาพูดมาคุยกันตรงว่าตกลงยังไงนะขณะนี้
ตกลงคือแก้ปัญหาไม่ได้แล้วใช่ไหม
สถานการณ์ทุกอย่างมันถึงเดือดร้อนกันทั่วหน้าขนาดนี้
แต่นายกก็ยังไม่ออกมาพูด
ส่วนกลุ่มอื่นอาจจะเรียกร้องให้นายกลาออก
แต่เขาบอกต้องการให้ออกมายอมรับว่าแก้ไม่ได้ก็ออกไป
ทีนี้ถามว่าเอาแล้วจะมาชุมนุมแบบนี้อีกนานแค่ไหน
เขาบอกว่าก็จะชุมนุมจนกว่าพลเอกประยุทธ์
จะออกมาพูดคุยกับพวกเขามารับฟังเสียงของพวกเขา
มันหลายมุมอะไอ้ทางเราก็แย่แบบไม่มีจะกินงานไม่มีทำกลางคืนออกไปไหนก็ไม่ได้อย่างพวกผมเนี่ยก็มันมีหลายกลุ่ม
ที่อยากให้ประยุทธ์ออกแต่คือใจผมอะอยากให้ประยุทธ์มาคุยแล้วมาบอกว่าเออผมทำไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยว่ามันไปไม่ได้จริงๆแล้วเราก็มาบอกประยุทธ์ก็มาบอกพวกผมดิเออ
ว่ามันไปไม่ได้มาช่วยกันแก้นะ
ใช่มาหลบซ่อนๆแล้วก็แบบ อันนี้ธงของเราก็คือ คนเดียว ไม่ใช่ประชาธิปไตยไม่ใช่มาเรียกร้องประชาธิปไตยเหมือนที่หลายคนเขา ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ผมใช่ผมไม่คือไม่มีสถาบันผมไม่ได้เรียน
ผมมาจากทางบ้านนี่แหละครับ
มายังไงอะก็มาแบบ คือแบบยังไงจะตายอยู่แล้วอะครับ ไม่ครับไม่ได้เรียนครับผม อันนี้เป็นอาชีวะด้วยไหม
แต่ตอนนี้คือตกงานไม่มีเงินจะกินนะครับ อ่าแต่ถ้าอย่างกลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยอันนี้เป้า
หมายเขาชัดเหมือนกับแนวร่วมต่างหรือก็กลุ่มต่าง
ดรอย่างเนี้ย ค่ะอยากให้นายกรัฐมนตรีลาออก ใช่ค่ะ ลาออกโดยไม่มีเงื่อนไข ต้องลาออกก่อนประมาณ
อย่างนี้ ใช่ค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงสะท้อนแต่ทีนี้เรื่องของสถานการณ์การชุมนุมเราค้างภาพสดแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะคะ